คุณพ่อเครียดเรื่องอะไรฮะถึงถึงไปแบบโอ้โหไป ไปทางอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเขาอย่างนั้น
ประเด็นมันเรื่องเอาเอาเป็นเรื่องรั้วหรือเรื่องที่ดินก่อนดีฮะ
เอาเรื่องไหนก่อนก็ได้เอาเรื่องเอาเรื่องรั้วก่อนก็ได้
เรื่องรั้วเนี่ยเพราะว่าไปพังรั้วบ้านเขา
รั้วรั้วก่อนใช่ไหมฮะอืมเบื้องต้นเนี่ย
คือรู้ว่าในปัญหามันเกิดจากสุนัขบ้านเขาใช่ไหมครับ
เรียกค่าเสียหายหรืออะไรก็แค่บอก
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยแบบว่าอารมณ์โกรธเลยนะฮะก็บอกว่ามันนี่กัดกางเกงลูกผม
แล้ววันนี้กัดกับน้ำมันอีกแล้ว ก็ให้มากั้นรั้ว
แทนที่เขาจะกั้นบ้านตัวเองตอนแรกรั้วไม่ได้อยู่ที่บ้านเขานะครับ

คือบ้านเมืองใกล้ถุนนะฮะ
คือถ้าในคลิปกล้องวงจรปิดที่ที่คุณพ่อของคุณเอไปพังเนี่ย
อันนั้นคืออยู่ฝั่งบ้านเขาแล้วใช่ไหม

แต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคลิปที่คุณพ่อไปพังแล้วก็ล้มเนี่ย
เมื่อก่อนเขากั้นรั้วมาถึงฝั่งบ้านคุณบ้านคุณเอเลยอย่างนี้เหรอ
กั้นใต้ถุนเลยครับกั้นใต้ถุนเหมือนกั้นคนนะครับ

ตรงที่จอดรถอยู่เนี่ยเลยที่จอดรถเข้าไปอีกเนี่ย
เลยอีกครับกั้นตรงกั้นตรงใต้ถุนบ้านเลยครับ
แทนที่จะกั้นที่ฝั่งบ้านตัวเองแต่ว่ามามากั้นรั้วบ้านเรา
เพื่อไม่ให้หมาบ้านเขาเนี่ยเดินเข้ามาที่บ้านเราอย่างนี้หรอ
ใช่ครับมากั้นรั้วบ้านผมแทนนะ อ่า

แล้วแล้วพอมีปัญหากันเรื่องรั้วนั้นพ่อหมาเขาก็มา
มันเป็นรั้วแบบรั้วเป็นเหมือนมุ้งรวดบางครับ

ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปกั้นรั้วบ้านเขา
ทีนี้ทางบ้านผมก็ยื่นข้อเสนอบอกว่า
รั้วเนี่ยผมขอให้เป็นแบบแบบล้อได้ไหม
เพื่อที่เวลาเวลารถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก

เวลาไม่มีคนอยู่คุณก็เลื่อนมาเลยกลางบ้าน
หรือจะเลื่อนไปยันบ้านผมผมก็ไม่ว่า
ขอเป็นแบบล้อเลื่อนที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
เขาไม่ทำเขาจะทำแบบยึดติดกับเสาเลย
จนกระทั่งวันที่สร้างรั้วครั้งแรกอะครับ

ขยับเข้าไปอีกอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ราะว่าซอยทางหน้าบ้านนะฮะมันแคบมาก

หน้ารถมันยาวใช่ไหมจะได้ต้องตีวงเลี้ยวกว้างได้
ไม่ต้องไปเบียดอืมเขาบอกกับ

ให้พ่อผมไปอยู่เฉยไม่ต้องยุ่ง

มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าพ่อผมไปพังรั้ว

พังรั้วเสร็จแล้วก็ไปฉี่ต่ออีกรอบนึงใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบว่าวันเดียวกันหรือเปล่า คนละวันค่ะ

แล้วอีกรอบหนึ่งก็พังรัวและฉี่

ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดอ่าแล้วทีนี้ยังไงต่อ
แล้ววันนั้นทำไมมันก็ยังไม่จบ

ดเตะเขาอะ ก็มันผมอ่ามันจะมีมันจะแยกเป็นสองเรื่องก็คือเรื่องรั้วถ้าเป็นในเรื่องที่แบบว่าทำไมถึงต้องโมโหโกรธกันจนอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องที่ดินครับ คือที่ดินเนี่ยที่เมื่อกี้ผมได้ฟังในช่วงเทปแรกแล้วเขาบอกว่า ปู่ส่งของผ อืมครับ อ่า
ชีวิตสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อืม จะโอนให้สามี
เขาก่อนได้ยังไงถูกต้องไหมฮะ เขาโอนให้ทายาทไงให้ลูกคนโตเขาไง ถูกต้องครับก็เลยไปไปลงกับ
ทายาทถูกต้องไหมฮะ ซึ่งพ่อผมอะรับไม่ได้กับพฤติกรรมที่เหมือนกับแบบว่า อ่า
ทางนั้นป้าผมเป็นสะพ้ายถูกไหมครับ
พ่อผมเป็นลูกชายและผู้มีชื่อในกรรมสิทธิ์
สิ่งที่เขาพูดบางทีแบบมันไม่ยอมลดลาวาต่อกันเลยตั้งแต่แรก
แต่ในส่วนที่พ่อผมโมโหจนไปทำความรุนแรงเขาก่อน
อันนี้ผมต้องยอมรับผมไม่เห็นด้วยจริง
แต่ว่ามันเริ่มจากการที่ว่าไม่ยอมลดลาวาต่อกันทั้งสองคน
ผมผมพูดถึงพ่อผมด้วยนะครับพ่อผมก็ไม่ยอม
ฝั่งนู้นก็ไม่ยอมมันก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันยืดเยอะอย่างนี้ครับ ไม่แต่ว่า
แต่ว่ามันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของของคุณปู่คุณย่าที่เขาจะเป็นห่วงหลานของ ของลูกเขาไม่ใช่เหรอ
ถ้าเขาจะแบ่งสัดส่วนนี้ลูกเขาไม่อยู่แล้วลูกเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่เขาก็ให้หลานอย่างนี้มันมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณปู่คุณย่าเขาไม่ใช่เหรอ
คุณพ่อไม่เข้าใจหรือว่าคุณพ่อน้อยใจอะไรตรงนี้แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่น้อยใจเลยนะครับคือที่ดินตรงนี้เขาไม่ได้แบ่งเป็นสัดส่วนว่าบ้านนี้คนนี้อยู่นะ
บ้านนี้เป็นของคนนี้คือเขาให้เป็นกรรมสิทธิ์รวมสี่สี่เจ้าของนะครับ อ่าครับ
คือเขาไม่ได้ปู่ปู่ผมไม่ได้กำหนดว่าอยู่ตรงไหน
ซึ่งในส่วนที่เมื่อกี้ผมเห็นนะคุณพี่ภาคภูมิวาดในกระดานนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่าใช่ใช่เป็นยังไง
เป็นของพี่สาวพ่อผมอีกคนนึงที่ได้รับกรรมสิทธิ์มาหลังจากที่ปู่ผมเสียชีวิต
ครับ ถูกต้องไหมครับพี่สาวคนนี้ไม่เคยอยู่บ้านนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะ อ่าแต่แต่ว่าปู อยากจะบอก
ว่าปู่อะไรยังไงนะฮะว่าไงนะ แต่คุณปู่เนี่ยเขาแบ่งไว้ให้ใช่ไหม ครับไม่
ไม่ใช่เลยครับได้มาหลังจากที่ปู่ผมเสียเลยเขาโอนให้ลูกชายคนที่สามกับโอนให้น้องคนสุดท้อง
พอทีนี้น้องคนสุดท้องเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ยได้โอนไปให้อ่า พี่สาวพ่อผมซึ่งเป็นลูกคนที่
นะห้า ลูกคนที่ห้าอ่าใช่ครับแล้วก็ลุงของผมลูกชายคนที่สามโอนให้ลูกสาวคนที่ห้า คนที่ห้า
แล้วพอเสร็จปุ๊บการโอนทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะอืม
พ่อผมซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยครับ
พ่อผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย น้องสาวคนเล็กกรรมสิทธิ์รวม
กรรมสิทธิ์รวมยังไงในความหมายของคุณเอคุณพ่อถือกรรมสิทธิ์รวมคือยังไงฮะ
ก็คือที่ที่ดินนี้มันมีสี่เจ้าของใช่ไหมครับ

เขาไปโอนกันเขาไปทำกันเองครับ
อยู่ดีโผล่มาอีกทีคือคนที่ถือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีชื่อเข้ามาแล้วโดยที่พ่อผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
พ่อผมเขาก็เลยโกรธแล้วหนึ่งอย่างที่ทำอะไรไม่เคยบอกเขาเลย
เพราะฉะนั้นก็คือในมุมของฝั่งบ้านคุณเอเนี่ยมองว่าตอนที่คุณปู่คุณย่าได้ได้ได้แบ่งไว้ให้โดยกรรมสิทธิ์รวมแต่ไม่ได้แบ่งเป๊ะเป๊ะอ่าเป็นโฉนดว่าของ ใครของใครตรงไหนเนี่ย ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนที่สามคนที่สี่คนที่หกคนที่เจ็ดถูกต้องป่ะ คนที่สามที่ หกเจ็ดถูกต้องครับ ที่แบ่งเอาไว้ให้ อ่า
แล้วแล้วพอคุณปู่คุณย่าท่านเสียไปไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่รู้ยังไงวันดีคืนดีเนี่ย คนที่สามกับคนที่เจ็ดเนี่ย ยกที่ให้กับคนที่

พี่สาวพ่อผมลูกคนที่ห้าเนี่ย

เขาพิมพ์เป็นแชทเฟสมาหาพี่สาวผม

ที่ดินเพื่อแบ่งเลยโดยที่ไม่มีการมาคุยกันนะครับ